จากกระแสเรื่องของการนิยมใส่ชุดไทยที่เป็นชุดไทยย้อนยุคตอนนี้กำลังมาแล้วก็ทำให้เรื่องของการใส่ชุดไทยการขายเนี่ยเริ่มขาดตลาดแล้วเพราะว่าทั้งเรื่องของอุ่นไอรักเอง
ทั้งละครพีเรียสเองโอ้โหคนก็ใส่เยอะโดยเฉพาะสงกรานนี้คาดว่าจะมีคนใส่เยอะเหมือนกันนะครับ
ทำให้ตอนนี้เริ่มขาดตลาดแล้ว ผู้สื่อข่าวของเราครับคุณกมลวันการีพัฒน์ลงพื้นที่พาคุณผู้ชมไปตรวจที่
ไปสำรวจตลาดที่ย่านตลาดพาหุรัฐนะฮะไปชมกันเลยครับ
ชุดไทยสบายเฉียง เสื้อแขนกระบอกคอตั้ง พร้อมผ้าคาดเอว ที่คล้ายกับตัวละครเรื่องบุพเพสันนิวาสสวมใส่
คือชุดไทยที่ลูกค้ามาเลือกซื้อเป็นอันดับต้นในแหล่งจำหน่ายเสื้อผ้าขนาดใหญ่
ย่านพาหูรัฐอย่างคึกคัก เพื่อนำไปสวมใส่ท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ร้านสิรินิตที่ขายชุดไทยย่านพาหุรัตน์มากว่า สามสิบ ปีเล่าว่า ตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมา
ยอดขายชุดไทยในร้านเพิ่มขึ้นถึงสามเท่า ถือว่ายอดขายมากที่สุดตั้งแต่เปิดร้านมา
น่าจะมาจากกระแสการแต่งชุดไทยจากงานอุ่นไอรักคลายความหนาว
และละครบุภเพสันนิวาสที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ทำให้มีประชาชนจำนวนมาก
เลือกซื้อชุดไทยจนผลิตไม่ทันต่อความต้องการแล้ว
สำหรับราคาชุดไทยปีนี้ไม่ได้ปรับขึ้น
เฉลี่ยอยู่ที่ชุดละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท แต่พฤติกรรมการซื้อเปลี่ยนไป
ลูกค้ายอมซื้อในราคาสูงขึ้นเพื่อให้ได้ชุดเหมือนตัวละคร
นำไปใส่ถ่ายรูปค่ะ ส่วนร้านค้าเสื้อผ้าขนาดเล็ก
ย่านสำเพ็งเริ่มนำชุดไทยประยุกต์
ขานรับการลนรงค์ของภาครัฐให้ใส่ชุดไทยเล่นน้ำสงกรานต์
ปีไหนดีกว่ากันปีนี้ดีกว่า เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยคือ
เรียกว่าไงอะใกล้จะสงกรานต์มันก็ปกติน้องก็ซื้อฝากญาติผู้ใหญ่
แต่ถ้าปีนี้คือเหมือนเขาซื้อเตรียมเลยอะ
ซื้อเตรียมไว้เล่นสงกงสงการ
ซื้อเตรียมฝากญาติผู้ใหญ่ซื้อไว้ใส่เล่นไว้ใส่เอง
คือทุกอย่างมันดีขึ้นหมดอะ
เจ้าของร้านขายชุดไทยในสำเพ็งรายนี้ยังบอกอีกว่า
ช่วงสงกรานก็จะขายดีอยู่แล้ว
แต่ปีนี้กระแสชุดไทยมาแรงทำให้ขายดีที่สุดตั้งแต่เปิดร้านมา
มียอดขายอยู่ที่วันละหกร้อยตัวต่อวันจากเดิมที่สองร้อยตัว
สำหรับชุดแฟชั่นลายไทยที่ขายดีที่สุด
ลูกค้านิยมซื้อใส่ไปเล่นน้ำสงกรานต์
นั่นก็คือกางเกงขายาวลายไทยและเสื้อแขนตุ๊กตาลายไทยในลักษณะนี้นะคะ
เพราะว่าเป็นแบบที่ค่อนข้างทันสมัยสีไม่ตก
และที่สำคัญสามารถใส่ไปเล่นน้ำสงกรานต์ได้จริง
ทำให้บรรดาลูกค้าทั้งซื้อปลีกซื้อส่ง
แห่กันมาซื้อชุดไทยประยุกต์ในลักษณะนี้
เจ้าของร้านบอกว่าตอนนี้ผลิตขายไม่ทันต่อความต้องการค่ะ
จากนี้ผ้าขาวม้าผ้าผืนลายไทยและลายไทยพิมพ์ทอง

เนื่องจากมีลวดลายคล้ายกับผ้าลายอย่างในละครดัง

ทำให้ปัจจุบันขาดตลาดเช่นกันค่ะ
เนื่องจากลูกค้าส่วนใหญ่จะซื้อผ้าไปตัดชุดขาย

โดยเจ้าของร้านเอ็มจิตผู้ผลิตและส่งสินค้าผ้าลายไทย
สำเพ็งมองว่าปีนี้ภาพรวมของสินค้าขายดีขึ้น
จากวันละ ห้าร้อย ชิ้น เป็น หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้น
ซึ่งยอดขายที่เพิ่มขึ้นเป็นเพียงช่วงเวลาสั้น
จึงไม่ได้สต๊อกสินค้าเพิ่ม
กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

จะมีคนใส่ชุดไทยเล่นน้ำกันทั้งบ้านทั้งเมือง

เดี๋ยวสบายหลุดนะเพราะว่าต้องมีเครื่องอุปกรณ์เป็นสร้อยอะไรต่างนานาใช่ไหม
แต่ใส่โจงก็ดีแล้วค่ะจะได้เคลื่อนไหวถนัดหน่อย